ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไปดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยนะคะ
กล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้เขาจับภาพได้ชัดเจนมากเลยนะคะ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุเกือบห้าสิบปีแล้วค่ะขับรถเก๋งมาเลยนะ
จอดหน้าร้านแล้วเข้าไปในร้านเนี่ยแหละค่ะ
ลักษณะคือเป็นร้านสะดวกซื้อนะคุณดูซิเขาทำอะไร
ไปเลือกอยู่พักใหญ่ค่ะขโมยนมผงที่เป็นกล่องแบบนี้
เออไม่ใช่ขโมยกล่องสองกล่องนะจ๊ะทายซิกี่กล่อง
เอาไปกินได้กี่กล่องอะ เอาเอาเอาไปยังไงอะ ห้าสิบกล่อง
ห้าสิบกล่องใส่ถุงผ้ากวาดไปเกลี้ยงแผงเลยจ้ะ
ไม่เห็นกล้องวงจรปิดเหรอ นั่นสิเดี๋ยวนี้เขาติดกันหมดเอานะ
คุณรู้หรือเปล่า นั่นน่ะค่อยทยอยออกไปนะคะ
ทีนี้พอกล้องวงจรปิดของร้านจับได้แบบนี้เราก็เลยไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ว่าเอ๊ะเกิดขึ้นตรงจุดไหนอย่างไร เกิดขึ้นที่ย่านตลาดสดบ้านท่อ
ตำบลป่าตันอำเภอเมืองเจียงใหม่นะคะนี่นี่ลักษณะพฤติกรรมของเขาเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วสักพักหนึ่งคุณเขาเนียนมากเดินออกจากร้านหน้าตาเฉยเลยนะคะ
ที่สุดแล้วเจ้าของร้านไปแจ้งความกับตำรวจแล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในท้องที่สภ.ช้างเผือก
ที่เมืองเชียงใหม่นะคะ รวบตัวได้นี่คุณดูนะของกลางเพียบแบบนี้
รวบตัวมาได้ค่ะบ้านพักพร้อมกับของกลางเป็นนมผงห้าสิบเอ็ดกล่อง
แต่ละกล่องไทยซิเท่าไหร่ คนมีลูกจะรู้ ครับ
ห้าถึงหกร้อยบาทคูณเข้าไปค่ะผู้ต้องหาคนนี้นะคะ
ชื่อว่านางสาวธีรดานาหอมอายุสี่สิบเก้าปี
ทีนี้เธอให้การบอกว่าที่ต้องไปขโมยนมผงมา
ก็เพื่อที่จะเอานมผงเหล่านี้มาเลี้ยงหลานจำนวนสามคน
ที่เธอรับมาจากพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเธอไม่มีเงิน
จะไปซื้อนมผงมาชงให้หลานก็เลยต้องมาก่อเหตุแบบนี้
ใช้รถเก่งคันนี้แหละค่ะตระเวนก่อเหตุนะฮะ
ที่ใช้คำว่าตระเวนก่อเหตุเพราะเธอเคยก่อเหตุมาแล้ว

เข้าไปในร้าน ทำไมเราต้องมาขโมยสินค้าเนี่ย เราเราไปทำอะไร ก็ไปให้น้องกินไง เอาไปให้น้องกิน ไม่มีเงิน ทำมานานได้ยังครับ ก็หลายครั้ง หลายครั้ง แล้วเป็นลูกใครอะ หลานแล้วลูกใครอะ เป็นหลานค่ะ เป็นหลานลูกของหลานอีกทีหนึ่งค่ะ เออแต่ทำไมขโมยเยอะขนาดนั้นนะเนาะ เหมือนจะเอาไปขายเนาะ เยอะมาก นั่นสิ
ที่สำคัญขับรถเก่งด้วยนะ เออ นั่น นั่นแหละคือประเด็นเพราะว่าตำรวจในท้องที่ที่เขาไปตรวจสอบเนี่ย
สพช้างเผือกเนี่ยนะคะบอกว่าไปตรวจสอบประวัติผู้ต้องหารายเนี้ย
ก็เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วแต่คนละท้องที่นะครั้งก่อนก่อเหตุในท้องที่สภแม่ปิงค่ะ
แล้วอยู่ระหว่างการประกันตัวด้วยแต่ก็ไม่สำนึกผิดนะคะมาก่อเหตุซ้ำสองอีกค่ะ
ปกติผู้หญิงคนนี้มีอาชีพขายปลาเผากับสามี
มีรถเก๋งรุ่นใหม่ขับใช้งานในชีวิตประจำวัน
ใช้รถคันนี้ไปตระเวนก่อเหตุ
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจบอกว่าต้องแจ้งความนะคะ

และส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โอ้โฮ

กล่องห้าถึงหกร้อยบาทนะคะ คูณไปก็เป็นหมื่นเลยอะ ใช่